คุณพ่อป้ายแดงเหอลูกมากเลยนะคะ
สำหรับนักแสดงหนุ่มลุคแบดบอยอย่างแท็กพารันยู
โอ้โหเหอะลูกน้องพารันเป็นว่าเล่นเลยคุณ
เอ๊ะอะ โพสต์รูปลูกลงในไอจีให้เราได้ติดตามกันตลอดนะคะ
ซึ่งตั้งแต่น้องเนี่ยลืมตาดูโลก
คุณพ่อแท็กก็ขอทำหน้าที่พ่อด้วยตัวเองแทบทุกอย่าง
ตอนนี้เจ้าตัวยอมรับว่าชีวิตเปลี่ยนไปเลยนะตั้งแต่มีลูก

เรียกว่าหายใจเข้าก็เป็นลูกหายใจออกก็เป็นลูกนะคุณ
ส่วนเรื่องแฮชแท็กมีรอยสักก็เลี้ยงลูกได้

แค่อยากให้คนเลิกตัดสินกันที่ภายนอก
แม้ว่าภาพลักษณ์จะเป็นยังไงทุกคนก็เป็นพ่อที่ดีได้ค่ะ ก็รู้สึกดีครับ
รู้สึกผูกพันกับเขาครับผมบอกเลยผมเห่อมากจริงๆเพราะอย่าลืมว่าเป็นลูกคนเดียวมันก็ต้องเห่อแบบเวลาลงรูปก็มีแต่รูปลูกอย่างเดียวเลยไม่เอาอะไรไม่เอาใครทั้งนั้นครับผมรูปครอบครัวครอบครัวพักก่อนครับผมรูปลูกอย่างเดียวเมื่อก่อนผมเคยด่าพี่ป๋องนะครับว่าเฮ้ยทำไมเอะอะ
มีแต่รูปบนมือถือหน้าจอเป็นลูกไม่ว่าก็พูดแซวพี่มิกแต่ว่าพอเรามีเนี่ยเราก็รู้เลยว่าว่ามันเป็นยังไง
คือบางคนเขาแบบว่าชอบมองแบบว่าเออพ่อมีรอยสัก
แล้วมันจะทำให้ลูกแบบอะไรหรือเปล่า

หรือว่าไม่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมของพ่อครับผม
คนมีรอยสักหรือว่าคนที่แบบบางครั้งเจาะหูหรือว่าสักอะไร
เขาก็เลี้ยงลูกได้เลี้ยงลูกดีด้วยครับผม
อันนี้จริงนะคะคนเราอย่าตัดสินกันที่ภายนอกนะคะ

ตอนนี้เนี่ยแท็กเองก็บอกว่าขอเปลี่ยนไลฟ์สไตล์เลย

ตอนนี้ค่ะหายใจเข้าก็เป็นลูกหายใจออกก็เป็นลูก
ลุคแบดบอยดาราชายนะคะ
พอมีลูกนะหลายคนนะเปลี่ยนไปนะจากหน้า